ดีกว่า เออ เพราะร้องเพลงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าต้องถอยกับราคาหมูที่มันสูง
เหลือเกินพี่ชูศรีเขาบอกเอาไว้แบบนี้ถอยแบบไม่ขายมันละแหนมชูศรีเนี่ยเลิกขายมันไปเลยค่ะคุณผู้ชม ใช่คือเรื่องมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมจำกันได้ใช่ไหม หมูแพงก็เลยไม่ขายเลยเหรอ
ไหมก่อนหน้านี้เนี่ยนอกจากงานในวงการแล้วพี่ชูศรีเองเขาก็หันมาทำธุรกิจกับครอบครัวคือหารายได้เพิ่มเติมนั่นแหละด้วยการขายแหนมภายใต้แบรนด์ที่มีชื่อว่าแหนมชูศรี อร่อยมากฉัน
เป็นลูกค้าอุดหนุนโอ้โหแซ่บจริง เนี่ยหลายคนก็บอกแบบนี้เหมือนกันว่าอร่อย
ซึ่งพี่สุศรีก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าช่วงโควิดระบาดตั้งแต่ระลอกแรก
ธุรกิจเขาก็ได้รับผลกระทบแหละ
แต่ว่าก็พยายามประคับประคองกันมา
แต่พอล่าสุดมาเจอราคาหมูแพงขึ้นแบบนี้
แล้วมันก็เป็นวัตถุดิบหลักของสินค้าพี่อะมันพุ่งเอาพุ่งเอา
ก็เลยตัดสินใจถอยดีกว่าเออไม่ขายดีกว่า

จะขึ้นราคาก็สงสารลูกค้าเพราะพวกเขาเองก็เดือดร้อนเหมือนกัน
ลงทุนไปก็คงไม่คุ้มเลยขอพักการขายไปก่อน
เอาไว้สถานการณ์ดีขึ้นค่อยกลับมาใหม่นะคะ
พูดถึงหมูแพงมันก็ถามว่ากระทบกระเทือนไหม
มันก็กระทบกระเทือนนะเพราะว่าผมทำแหนมอยู่

ถ้าเกิดเราขายราคาเดิมมันก็ขาดทุน
ถ้าเกิดว่าเราขึ้นราคามันก็ขายไม่ได้

สู้กันไปก่อนเพราะว่ามันก็แย่ด้วยกันทุกคนนะครับ
ข้าวหนึ่งถุงแกงหนึ่งถุง
หรือไม่ก็ผักสักสองสามกรัมนะครับ
ไข่สองใบ น้ำสลัดก็กินไปแค่ประทังชีวิตไปนะครับผมผม
ผมเข้าใจว่าคนไทยทั้งประเทศก็ลำบาก

ตัวผมเองลำบากก็คนไหนก็ต้องลำบากเหมือนกันนะครับ
พี่ชูศรีนะคะเดี๋ยวต้องสู้
ใช่ เดี๋ยวดิฉันมอบให้หนึ่งเพลงละกัน
ขอ อย่ายอมแพ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ถามเฉยกลัวไปกันทั้งแผง

ให้กำลังใจพี่ชูศรีนะคะ
รวมไปถึงให้กำลังใจคนไทยทั้งประเทศด้วยนะคะ